เชียงใหม่ครับไปเชียงใหม่กันหน่อยฝนตกที่ฮอตโอ้โห
เขาบอกว่าตกหนักจริง
แล้วน้ำนะครับน้ำที่แม่แจ่มก็หลากเข้าท่วมถนนโอ้โหดูสิ

มาเข้าถนนเชียงใหม่แม่ห้องศร
นี่ครับลงมาจากเขาแบบนี้เลย
คุณผู้ชมทำให้แม่น้ำแจ่ม

แล้วก็ท้นตะหลิ่งเข้าท่วมถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดเชียงใหม่แม่ฮ่องศร
ช่วงกิโลเมตรที่ สิบ กับ สิบเอ็ด ครับอำเภอฮอด
โอ้นี่ข้างถนนเลยนี่นัทพงศ์ดู
น้ำสูงแค่ไหนเหรอ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรครับคุณผู้ชม
บางช่วงสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรครับ

ใช่ฮะดูรถคันขาวนู่นน่ะโอ้โหลึกแล้ว

น้ำแจ่มเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็หลากเข้าท่วมพื้นที่
ลานกลางเต็นต์ของอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ
ทำให้อุทยานสั่งปิดพื้นที่ชั่วคราว
นายสุภเลิกเลิศลักษิริกุลนะครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติออบหลวง
สั่งให้ชุดเจ้าหน้าที่ออกลาดตะเวนฮะ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือ

นายสิทธิ์วงม่านท่านในอำเภอฮอตนะครับลงพื้นที่
แล้วก็ไปสั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงอำเภอฮอต
ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่สาขาฮอตเนี่ยติดตามสถานการณ์ฝนนะ
ที่มันมีน้ำสะสมสะสมในพื้นที่อำเภอฮอตเนี่ย
และแจ้งประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้
ให้ไปใช้เส้นทางอำเภอแม่แจ่มดอยอินถนนอำเภอจอมทองแทน
เนื่องจากขณะนี้น้ำมันขึ้นเรื่อยนะครับคุณผู้ชม
ไปกันที่สมุทรปราการบ้างฝนถล่มเมื่อเย็นวานใช่ไหม
แต่วันนี้ถนนเมืองแก้วที่บางพลีน้ำยังท่วมครับ
เนี่ยครับน้ำยังท่วมอยู่ไม่รู้ว่าถ้าสมุทรปราการนี่ไม่แน่ใจ
ต้องไปตรวจสอบว่ามันยันกับน้ำทะเลด้วยหรือเปล่านะ
น้ำท่วมขังในซอยเมืองแก้วครับตั้งแต่ปากซอยนะครับ
ด้านหน้าเป็นถนนบางนาตราดไปจนถึงด้านหน้าโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับหลังจากฝนตกหนักเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ปริมาณน้ำมันไหลเข้าท่วมในโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
เต็มพื้นที่เลยนะทำให้โรงเรียนต้องปิดเรียนหนึ่งวันด้วยเหตุสุดวิสัย
ขณะเดียวกันในซอยย่อยต่างที่เชื่อมกับถนนสายนี้นะครับ
มีปริมาณน้ำท่วมขังสูงไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
วันนี้เทศบาลลงพื้นที่ไปครับเร่งสูบน้ำออกสูบน้ำออกนะครับ
แต่น้ำลดลงช้าต้องรอน้ำในคลองลดลงนะครับ
จึงจะเร่งสูบน้ำลงคลองอย่างเต็มที่เพื่อระบายไปออกที่ทะเลครับ
ฝนถล่มใช่ไหมที่ผมพูดตอนต้นรายการนะครับ
อยู่นนท์ไม่ใช่อยู่กรุงเทพเนี่ยงามวงวานซอยเจ็ดเนี่ย
ป้ายโฆษณานะครับที่มันอยู่บนยอดอาคารพาณิชย์เนี่ย
มันจะห้อยลงมาอยู่แล้วปิดต่ออยู่แล้วนะครับ
มันหักถล่มลงมาทับอาคารใกล้เคียง

หลังคาทะลุน้ำฝนเข้าไปอยู่ในอาคาร
บริษัทสินเชื่อถูกป้ายโฆษณาล้มทับเสียหาย
รถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้าถูกเศษวัสดุจากป้ายหล่นใส่ครับ
แล้วก็ด้านล่างมีเศษป้ายโฆษณาหลอดไฟตกเต็มไปหมด
เพราะดีตอนนั้นไม่มีคนเดินแบบนี้
ไม่อยากจะคิดเลย ใช่ครับนี่ครับดูเศษวัสดุสิ
ความคืบหน้าครับเจ้าของป้ายโฆษณาเอารถเครนกับคนงานมาลื้อถอนป้าย
บางส่วนที่มันห้อยลงมาแล้วนะฮะโอ้โหแต่ก็ยังอันตรายอยู่นะน่ะ
เทศบาลนนทบุรีครับเข้าตรวจสอบอาคารเพราะว่ามีรอยร้าวนะ
นายกเทศมนตรีสั่งเลยหยุดใช้อาคารหยุดใช้
อาคารเอาไว้ก่อนให้ผู้ที่อาศัยอยู่ย้ายออกมาโดยเร่งด่วน
ต้อยพิทักษ์เขาเป็นเจ้าของร้านซ่อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ
เป็นผู้เสียหายที่ได้รับรับผลกระทบจากการสั่งปิดอาคาร
บอกว่า เจ้าหน้าที่ไม่ให้ใช้อาคารนะครับเธอจะเอาเงินที่ไหนไปเช่าห้องใหม่แล้วเนี่ย
ต้องใช้เงินเป็นแสนๆเธอไม่มีปัญญาหรอกครับ เดือดร้อนสุดๆเลยค่ะ คือว่าหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้เพราะว่าของก็เต็มพวกโซฟาของลูกค้า ก็ไม่ใช่ว่าของถูกๆก็มีแต่แพงๆค่ะ ปัญหานี่คือ มันเยอะมากเลยค่ะ การที่เราจะไปเช่าที่อยู่ใหม่ มันต้องมีค่า